อีกเรื่องหนึ่งสติสำคัญจริงคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติค่ะ
ที่ต้องใช้คำนี้เพราะเขาเขียนมาแบบนี้จริงนะคะ
เป็นประเด็นการเกือบจะวางมวยกันของหนึ่ง
คุณเต้พระรามเจ็ดจำฉายาเขาได้เนอะ

เดี๋ยวให้ดูจังหวะที่สองคนมาเจอกันที่กลางสภาก่อนละกันค่ะ
ไม่ได้ คุณคุณเป็นนักเลงไม่เอา ด่าตรงไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ พี่ศิพี่ศิระ พี่ศิระด่าผม
นี่สภานะครับ ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย เรียกตำรวจไหมตำรวจไหมจับอันธพาลหน่อย ไม่ด่าผม

คือต้องบอกก่อนว่าหลายคนน่าจะรู้กิตติศักดิ์ของ
ไม่ว่าจะเป็นคุณเต้มงคลกิจหรือคุณศิราเจนจาคะ

ใช่มันก็มีความแบบโอ้โหเจ็บคมกันอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วเนี่ยเขามีปัญหากัน
นาทีที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพักไทยศรีวิรัย
เห็นนายศิราเจนจาคะสสพลังประชารัฐ
เดินเข้าสภามาปุ๊บเดินปรีมาหาแบบนี้เลย
แล้วบอกพี่พี่ศิราแล้วจับตัว

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนายศีระที่เพิ่งเข้ามาที่สภา
เพราะว่าเขาเพิ่งไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเต้มงคลกิจ

จากกรณีถูกขู่ข่มขู่ผ่านทางเฟซบุ๊ก

ก่อนหน้านี้มีการพูดอีกประโยคนึงด้วยนะ
คือ คุณเต้มงคลกิจถามคุณศิราบอกว่า

คุณศิราก็ตอบกลับไปบอกว่าไม่ต้องมาคุยกับผม

จังหวะที่ไปเผชิญหน้ากันเนี่ยนะคะ
เนี่ยคุณมงคลกิจก็เดินตามคุณศิราตลอดเลย

คุณมงคลกิจก็ยืนอยู่ใกล้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวเรามีทั้งสัมภาษณ์คุณศิระ

ลองฟังของคุณศิระก่อน ดูดูนะถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดนตามรังควานโดนคุกคาม นะ นะคุกคาม นี่คือการคุกคามการทำหน้าที่ของ
ผู้แทนรัศดรในรัฐสภา นะครับและประชาชนจะพึ่งหวัง กับสภาผู้แทนรัศดร
ก็คือถ้ายืนใกล้กันขนาดนี้สัมภาษณ์คู่กันไปเลย
ก็ได้นะคะคุณมงคลกิจว่ายังไง

มันไม่ได้ก็นอกห้อง ถูกป่ะ ไม่ต้องเอาครูบาอาจารย์มา มายุ่ง ถูกป่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าพอมีเรื่องทำปัญหาแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่
ไม่ถูกต้องเป็นลูกผู้ชายทำแล้วทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิด พี่ไม่ใช่เป็นคนเริ่มแล้วพี่ไม่ใช่คนอันธพาล เพียงแต่ว่าพี่เป็น
ลูกผู้ชายที่หย่าไม่ได้ คุณเต้มงคลกิจพูดชัดเจน ลูกผู้ชายฆ่าได้หย่าไม่ได้

เล่าก่อนว่าปัญหาความขัดแย้งเนี่ย
เรื่องมันเกิดจากว่าคุณเต้มงคลกิจ
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
ถ้าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์การชุมนุมได้

คุณศิราก็เลยออกมาตอบโต้ในฐานะที่
ก็อยู่พักพลังประชารัฐเนาะ

งงอะงงกับพฤติกรรมของเต้มงคลกิจมากเลย
แล้วพูดออกมาประโยคนึงไงบอกว่า
เงินหมดก็ติดต่อมาเดี๋ยวดูแลให้เอง
โอ้โหฆ่าได้หยามไม่ได้ไง
ขออนุญาตอ่านตามที่เขาพูดนะคะ

ไอ้ศิระกูเจอมึงที่ไหน
กูจะเอาให้ฟันร่วงหมดปาก

แล้วสักพักหนึ่งโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไป

ทันค่ะ แล้วถามว่าใครแคปคุณศิระไงคะ คุณศิระแคปทันปุ๊บเนี่ยเห็นไหม โอ้ทันด้วยนะเรียบร้อยนะคะ
มีการคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาลบโพสต์แล้วเหรอครับพี่เต้

ติดต่อเฟซบุ๊กเลยนะคะถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะ
เห็นไหมบางคนก็แซวบอกเอ๊ะแมวเดินไปโดนปุ่มเหรอพี่

เท่านั้นแหละคุณศิราก็เลยแคปโพสต์นี้
เอาไปแจ้งความดำเนินคดีว่าถูกข่มขู่
แล้วก็คุณมงคลกิจเองก็มอบหมายทนายความ

จะไปแจ้งความ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ

จริงก็ตั้งใจจะให้สองคน

ประธานฝากบอกทุกคนคำเดียวเลยนะคะว่า
ต้องแยกแยะนะเรื่องส่วนรวม
กับเรื่องของบุคคลสองบุคคล
อย่าคิดว่าทั้งสภาจะเป็นแบบสองคนนี้

คุณศิราเองก็กล่าวถึงประธานสภาตลอดแหละ
ก็ต้องลงมาดูเครื่องนี้นะ ใช่